ก็เตรียมเสนอแผนกับสบคในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นะครับได้ยื่นเสนอสองสนามเย่าภายในประเทศ
กับสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในการเป็นเจ้าภาพ
ขณะที่การท่าเรือยื่นใช้สนามช้างอาริน่าของบุรีรัมยูไนเต็ด
รวมถึงสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะคุยกับสบคในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งขั้นตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาก่อนจะยื่นเสนอกับทาง เอฟ ซี อย่างเป็นทางการ
โดยหากได้รับเลือกนะครับก็จะมีโอกาสที่ประเทศไทยจะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพสนามกลางของฟุตบอลโลก
ก็เปิดเผยถึงประเด็นนี้ต่อเนื่องนะครับ

ซึ่งมีคิวเตะกันในเดือนมิถุนายนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยในแต่ละประเทศนะครับ
ที่แสดงความสนใจในการเป็นเจ้าภาพ
กับทั้งห้าชาติในกลุ่มของไทยนะครับ
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสเพื่อตกลงแนวทาง
แล้วก็ฟังความคิดเห็นจากสมาชิกในกลุ่มว่า

และยังต้องการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก

จะได้รับพิจารณาเป็นลำดับต้นนะครับ
ดังนั้นหากไทยต้องการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบ
แล้วก็การท่าเรือได้รับพิจารณา
ให้จัดฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชีย

ส่วนฟุตบอลไทยลีกวันนี้มีสี่คู่
คู่นะครับบิ๊กแมทเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ช้างอารีนา
บุรีรัมยูเต็ดหลังอันดับสามในยุคของอเล็กซเดย์กามา
ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดบุกไปชนะการท่าเรือสองต่อหนึ่ง
คว้าชัยชนะเป็นนัดที่เจ็ดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ
ความพร้อมเกมนี้นะครับนักเตะอย่างศาสลักหายประโคน
จักรพันธ์แก้วพรมและกองหน้าตัวเก่งอย่างสเมลโลช่า
พร้อมลงสนามทั้งหมดเช่นเดียวกับไมคอนมาเกรสที่
ยิงประตูชัยก็เป็นตัวเลือกสำคัญในเกมนี้นะครับ
ส่วนบีจีปฐุมยูเนเต็ดของดูสิตเฉลิมแสน
ก็ยังรักษามาตรฐานได้ดีเช่นกัน
อกจากเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใคร
ยังทิ้งห่างอันดับสองอย่างการท่าเรือเพิ่มเป็นสิบคะแนน
ด้านความพร้อมสหรัฐอยู่เย็นกองกลางคน
สำคัญจะพ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็ธีรสินดังดาที่ได้พักจากนัดที่แล้ว
รวมถึงแกนหลักอย่างวิกเตอร์คาโดโซอังเยสตูเนฟ

ที่จะได้กลับเยือนถิ่นเก่าประสาทสายฟ้าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ

ชูแบงคอกพบกับราชบุรีมิตรผลเอฟซีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
โปรลิสเทโรเอฟซีพบกับการท่าเรือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
และก็ระยอง เอฟ ซี นะครับพบกับสมุทรปราการซิตี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ